เป็นเหตุที่ผมโปรยออกไป
ก็คือเป็นเหตุรุมทำร้ายร่างกาย
คือลูกนายกอบตแห่งหนึ่งเนี่ยที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชม
ไปกับพวกรวมกันได้ห้าคนได้
ไปทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าโรงงาน
เอาปืนไปตบหน้าเขานะฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่า
เขาเคยบังคับให้ผู้หญิงท้องเนี่ยกราบเท้าเขามาแล้ว
เอามาดูข่าวล่าสุดก่อน
ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ภาพนี้ครับนะฮะ
ที่ใบหน้าเนี่ยมีบาดแผลปูดบวมนะฮะ
แล้วก็คิ้วนะครับกลางศีรษะ
แล้วก็ใบแจ้งความของสพศรีมหาโพธิครับ

เขียนข้อความบอกว่ายังจำได้ไหม
คนที่เคยมีคลิปให้ผู้หญิงท้องกราบเท้า
เมื่อแปดเดือนที่แล้วที่เคยเป็นข่าว
วันนี้มันมากับพวกห้าคน
ดักทำร้ายและเอาปืนดักตบผู้หญิงที่หน้าโรงงาน
ตอนเลิกงานเวลาสี่โมงสี่สิบนาที
ใครที่เห็นเหตุการณ์มีกล้องหน้ารถ

ช่วยส่งให้เราเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย
อันนี้ผมอ่านตามโพสต์ของเธอเลยนะ
ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

ถูกระบุว่าเป็นลูกนายกอบต.
มายืนดักรอเอามือไพร่หลังอยู่ที่หน้าโรงงาน
แล้วก็มีชายอีกคนเดินออกมาครับ

ถูกล็อกตัวแล้วกระชากให้เดินออกไปพ้นกล้อง
คุณผู้ชมดูนะนี่ล็อกฟึ๊บ

คนผู้ชายเสื้อดำนี้เป็นสามีนะ
นะครับ จากนั้นเนี่ย
ลูกของนายกอบตก็ปรีเข้าไปทั้งตบทั้งต่อยครับ
จนรอปภเนี่ยต้องโดดมาขวางด้วยการถีบลูกนายกอบต.
แล้วก็ให้พวกนี่นี่นี่
ผู้หญิงนะฮะที่เห็นนั้นน่ะต่อยเข้าไปนะครับ

กับพี่รบพอเขาชุนละมุนสิฮะ

อบตจะพาพวกอีกห้าคนนะมาดักที่หน้าโรงงาน
แล้วก็มาทำร้ายเธอต่อหน้าคนเป็นร้อย
เพราะดีที่พี่รบพอแล้วก็คนในโรงงาน
ที่อยู่แถวนั้นมาช่วยเธอเอาไว้ครับ
แฟนหนูเดินออกก่อนค่ะแล้วเขาก็ล็อกตัวแฟนหนู
ส่งไปให้เพื่อนสามคนค่ะแล้วพอหนูออกมา
ก็มาชี้หน้าเขาบอกว่ามึงใช่ไหมที่ด่ากู
แล้วทีนี้เขาก็ตบเข้ามาที่หน้า
เยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงระหว่าง

ก็มีระดับพวกผู้จัดการญี่ปุ่น
ก็พนักงานหลายร้อยคนค่ะ
คุณยุภารัฐเนี่ยบอกด้วยนะว่าลูกนายกอบตคนก่อเหตุน่ะนะ
เขาขับรถเนี่ย ลักษณะติดไฟวับวาบ
เหมือนรถของทางราชการเลยนะฮะเข้ามาก่อเหตุ

และชายคนนี้เนี่ยยังเป็นคนเดียวกับที่เคยเป็นข่าว
ว่าบังคับให้คนท้องกราบเท้าเมื่อปีก่อน
จึงอยากให้ตำรวจดำเนินคดีโดยเร็วเพราะเกรงว่า

ทางฝั่งลูกนายกอบตนะไทยรัฐทีวีเปิดพื้นที่นะครับ
ถ้าต้องการจะชี้แจงเกี่ยวกับกรณีนี้
เรียนเชิญ นะฮะ ใช่ค่ะ